ตามล่าตัวคนร้ายสุดโหดเลย

ฟันหลายสิบแผลจนกระโหลกล้าว

ใต้สะพานลอยข้ามแม่น้ำปิงนะฮะ

ปมเหตุทะเลาะวิวาดกันขณะที่
ดื่มสุรานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ศพของชายเร่ร่อนเสียชีวิต
อยู่บริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิง

ผู้ตายก็คือนายอนันต์ดวงมาลัย

สวมเสื้อลายดอกใส่กางเกง
ยีนสีดำสภาพศพนั้น
คว่ำหน้าอยู่ในพงหญ้าใต้สะพาน

ถูกของมีคมฟันนับสิบแผลเลยนะครับ

ถูกฟันและที่หัวก็ถูกฟัน

ก็มีเสื้อผ้าโต๊ะเก้าอี้ที่นอน

คือเขาใช้ชีวิตกันอยู่ใต้สะพาน
ตรงนี้เลยนะฮะก็มีโต๊ะต่างอะไรเรียบร้อยเลย
สอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

แต่ว่าเลิกกับเมียมานานแล้วก็ขาย
ที่ขายบ้านจนไม่มีที่อยู่ก็เลยต้องมาเร่ร่อนนอนตามใต้สะพาน
ก็ยึดที่ตรงนี้เป็นที่พักอาศัยจนเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
มีคนไปเห็นนายอนันต์ดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
กระทั่งช่วงบ่ายมีคนมาพบนายอนันต์เป็นศพเสียชีวิตอยู่ใต้สะพานตรงนี้แล้ว
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่านายอนันต์น่าจะไปดื่มเหล้ากับคนที่รู้จัก
แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะพาชวนกันมาดื่มเหล้ากันต่อที่ใต้สะพานตรงนี้
แล้วคงเกิดทะเลาะวิวาดกันมีการต่อสู้
และอีกฝ่ายก็คว้ามีดพระมาฟันจนนายอนันต์นั้นเสียชีวิตนะฮะ
จากนั้นคนร้ายก็อาจจะพกพาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุติดตัวแล้วก็หนีไปด้วยนะฮะ
ขณะนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวคนร้าย
เบื้องต้นมีชายคนหนึ่งที่ต้องสงสัยนะครับเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละฮะ
แต่ว่าไปตรวจสอบก็พบว่าไม่อยู่ที่บ้านแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่เมื่อสงสัยแล้วก็จะเร่งตามตัวชายผู้ต้องสงสัยคนนี้
เพื่อที่จะมาสอบปากคำถ้าเป็นคนผิดก็จะดำเนินคดีนะครับ